มาดูความคืบหน้าเรื่องของการฆาตกรรมโหด

ซึ่งคาดว่าคนก่อเหตุคงจะแค้นผู้ตายเป็นอย่างมาก
ใช่คือตำรวจเคยบอกไว้นะคะว่าถ้ามันเป็นการก่อเหตุ
ที่มันดูโหดเยี่ยมมีการกระทำรุนแรง
หลายต่อหลายครั้งซ้ำกันอะไรอย่างนี้

นั่นสิฮะเพราะว่าแทงยี่สิบกว่าแผลคุณผู้ชมตามลำตัวนี่นะแถมตัดอวัยวะเพศของผู้ตายอีก
ก็ทำให้เขาเสียชีวิตเลยนะฮะล่าสุดตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว
เกาะเหตุที่กรสินนะฮะไปกบดานอยู่ที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
หลังเกิดเหตุคนร้ายโหดนะฮะที่ใช้มีดแทงคอลำตัวรวมแล้วกว่า ยี่สิบ แผล
แล้วก็มีการตัดอวัยวะเพศของพันธุ์ตำรวจโทจำรัฐดนเจืออายุห้าสิบเจ็ดปี
เป็นสารวัตรปราบรามสพร่องคำที่กรสินในบ้านพักบ้านน้อยพัฒนา
ตำบลกรรมราศัยอำเภอกรรมราศัยที่กรสิน
พร้อมกับเผารถยนต์แล้วก็บ้านของผู้ตายเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาครับ
ตำรวจชุดสืบสวนสพกรรมราศัยได้แกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิด
ก็ตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีจนกระทั่งสามารถจับกลุ่มตัวได้
อันนี้ก็คือเป็นใบหน้าและชื่อของคนร้ายนายอมรลักษณ์จิตเกาะอายุสี่สิบห้าปี
จับได้ขณะที่หนีกบดานอยู่ในป่าเขตอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชศรีมา
ก็มีการเข้าไปกดดันสุดท้ายก็ยอมมอบตัวแต่โดยดีนะครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูทรจังหวัดกรสินได้มีการเข้าไปตรวจสอบ
เพื่อเก็บหลักฐานอย่างละเอียดที่จุดเกิดเหตุ
โดยเฉพาะตามหาอวัยวะเพศของผู้ตายที่ถูกตัดหายไป
แล้วก็อาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ
พบร่องรอยการต่อสู้ตรงที่บริเวณหน้าห้องน้ำที่คาดว่าคนร้ายเข้าไปแอบรอดักผู้ตายอยู่ ก่อนจะอาศัยอาศัยจังหวะที่คนร้ายผู้ตายเผลอนะฮะลงมือแทงที่คอก่อนเข้าที่ข้างหลังแทงที่คอ
แล้วก็กระหน่ำแทงตามลำตัวอีกนะฮะยี่สิบกว่าแผล

แล้วก็ทำการตัดอวัยวะเพศของผู้ตายไป
ทางนี้เจ้าหน้าที่พบรอยนิ้วมือแฝง
อีกทั้งรอยรองเท้าที่เดินกระจัดกระจายเต็มพื้นที่เกิดเหตุ
พลตำรวจตรีสมนึกมิกวานครับเป็นผู้กำกับการตำรวจภูทรที่กรสินบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยมั่นใจว่าการก่อเหตุในครั้งนี้ปมน่าจะเป็นเรื่องของชู้สาว
เพราะว่าการตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
คาดว่าคนร้ายน่าจะมีความแค้นผู้ตายเป็นอย่างมากจากการก่อเหตุที่หดร้ายทารุณขนาดนี้นะครับ
มีบาดแผลตามร่างกายถูกแทงทั้งหมดยี่สิบสามแผล
คือหั่นชิ้นเนื้อออกไปอะครับนะ
ก่อนที่จะมีการตัดอวัยวะเพศนั่นคือต้องแค้นแบบสุดนะถึงก่อเหตุแบบนี้ได้
สำหรับพันธุ์ตำรวจโทจำรัฐผู้ตายนอกจากเป็นตำรวจแล้วเนี่ย
อาชีพอีกอย่างหนึ่งคือรับซื้อขายไม้เก่านะฮะ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ยังมีตำแหน่งเป็นสวัสดิ์สอบสวนของสพกรรมราศัยด้วย
อันนี้ภาพตอนที่เข้าไปจับกลุ่มคนร้ายได้ที่กดดันอยู่ที่โคราชนะฮะ
แล้วสุดท้ายผู้ตายก็ถูกย้ายมาเป็นสวัสดิปรับรามที่สพร่องคำได้ไม่นานแล้วก็มาเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมแบบนี้นะครับ
อะเดี๋ยวก็ต้องรอสอบปากคำก่อนว่าแรงจูงใจถ้าเกิดเป็นเรื่องชู้สาวนั้นมันเกิดจากอะไร
ยุ่งเกี่ยวกับผู้หญิงคนไหนของเขาหรืออย่างไรถึงมาก่อเหตุแบบนี้นะฮะ
เอาเป็นว่าจับกลุ่มได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ